โอ้โห แชมพูปิดผมขาวค่ะ

อันนี้ถ้าอยากให้กลับไปผลบำก็ถอดวิกออกเลย
เอาล่ะช่วงนี้นะคะหมอไก่พพทินีมารออยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่กันค่ะ
พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สวัสดีครับหมอไก่ครับ ทักทายกันยามเช้าค่ะ หมอไก่คะ

บอกว่าเช้านี้ทานอะไรรองท้องกันดีหมอไก่ทานอะไรมายังฮะ

ใจกระเพาะเซียมจี้นี่กินต้มเลือดหมูมาเหรอครับ
ไม่ใช่ใจแบบว่าใจแบบว่าเต็มร้อย
กินใจแล้วกันนะอย่างนั้นก็อย่าเสียเวลาเลยแล้วกัน
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงสองราศีที่มีลุ้นจะได้ลาบก้อนใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะในช่วงนี้นะคะทั้งสิบสองราศีเนี่ยจะมีดวงเด่นอยู่แค่สองราศีเท่านั้น
ก็คือชาวราศีตุลกับชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
ราศีเนี่ยคือดวงเด่นมากนะคะมีโอกาสได้ลาภแบบฟุก
ไม่ได้ตั้งใจนะคะอยู่ดีก็ได้มา
แต่ว่าจะใหญ่หรือเล็กเนี่ยลาบใหญ่ลาบเล็กเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับบุญ
บุญที่เคยทำมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเคยทำบุญมาก่อนทำบุญมาเยอะ
มีแต้มบุญเยอะเนี่ยก็มีโอกาสได้ลาบก้อนใหญ่
อยู่ที่แต้มบุญของแต่ละบุคคลด้วย
แล้วมีเคล็ดลับไหมคะที่จะทำให้เราเนี่ยโชคดีมีแต้มบุญเยอะ นะคะเวลาที่
พรุ่งนี้แหละถึงวันที่แบบว่าเราต้องลุ้นกันแล้วนะคะ
ข้อแรกเลยนะคะที่จะต้องแบบว่าสังเกตนะคะก็คือเรื่องของคนขายสลาก
พรุ่งนี้คนอาจจะแบบไปซื้อสลากกันมากขึ้นนะคะ
แนะนำว่าคือเวลาที่เราซื้อสลากสมมุติว่าเราซื้อกับคนที่ดวงแข็ง
คนขายเขาดวงแข็งเรามักจะไม่ค่อยถูกรางวัล

คนที่ดวงแข็งเนี่ยก็คือคนที่เกิดพวกปีขานคนที่เกิดวันอังคาร

แต่ในทางปฏิบัติคงไม่มีใครไปถาม
แม่ค้าอะไรคะ อ่าคงไม่มีนะคะ อะไรคะ
ก็คือให้เราใช้วิธีการสังเกตเอาก็ได้

สมมุติว่าเวลาเราไปซื้อกับเจ้านี้บ่อย

แสดงว่าเราเนี่ยดวงสู้เขาไม่ได้แล้ว นะคะแนะนำว่า อื มแบบนี้ นี่เอง
แนะนำว่าให้ซื้อกับพวกคนแก่หรือคนพิการจะดีกว่า

ค่ะ อันนี้อย่างแรกคือเลือกดูคนที่เราซื้อด้วย ใช่ค่ะ

ได้ลาบก้อนใหญ่ก็คือราศีตุลและราศีพิจิกนั่นเองนะคะ
ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตาสามผู้โชคดีวันนี้นะคะ
ท่านแรกคุณน้ำฝนค่ะเกิดวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบปีฉลู
การงานความรักค่ะวงเล็บมาว่าโสด นะคะ
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่านะคะ
เห็นอายุน้อยเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรียนอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่แบบว่าจะจบแล้ว
ในเรื่องของการเรียนอาจจะแบบว่ามีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาบ้าง
แต่ว่าจบแน่นอน นะคะแต่ถ้าสมมติว่าทำงานแล้ว จบแน่
ก็มีโอกาสที่แบบว่าจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะ
มีงานเข้ามามากต้องเหน็ดเหนื่อยกับงานค่อนข้างเยอะ
ถือว่าจังหวะดีนะคะ ส่วนความรักล่ะฮะ
เรื่องความรักเนี่ยดวงมีเกณฑ์มีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาจีบมากพอสมควรเลย
แต่ว่าอาจจะแบบเป็นแค่รักผ่านๆไม่ใช่แบบรักจริงๆเขาเรียกเหมือนกับ puppy love เนาะ อ๋อ
รักผ่านอาจจะยังไม่ต้องซีเรียสมาก
ก็ยังอยู่ในวัยเรียนนะเนาะ

ที่จริงเนี่ยต้องรอกลาง กลาง

เอาล่ะคุณผู้ชมนี่ได้รับทราบกันไปแล้วนะคุณน้ำฝนนะ

คนต่อไปคุณจิมมี่นะคะเกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก การงานการเงินค่ะ
อยากค้าขายได้อยากได้กำไร
ในเรื่องของงานนะคะเรียกว่าโหในช่วงนี้ก็มีอุปสรรคปัญหามากพอสมควรนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณจิมมี่เนี่ยไม่ได้แบบท้อแท้ไม่ได้แบบว่าวางมือไปซะก่อนเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ครับ
ส่วนในเรื่องของอยากจะค้าขายอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย
บอกเลยว่าโอ้โหดวงเนี่ยมีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการแน่
แล้วดวงเหมาะกับเรื่องของการทำการค้าการขายมากคือ
โดยเฉพาะเลยทราบไปแล้วนะเรื่องของการเงินจะเป็นยังไงฮะอีกนิดนึงแล้วกัน
ในเรื่องของการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหอาจจะต้องแบบว่าเก็บเงินสำรองเงินไว้หน่อย
เพราะว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายแบบไม่คาดฝัน อยู่ดีก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายขึ้นมา ครับ
แนะนำว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนเสี่ยงดวง
ส่วนท่านสุดท้ายคุณบุญมีทองมีเกิดวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้า
ถามมาเรื่องสุขภาพกับการงานค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังทั้งสุขภาพของตัวเอง
และสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายด้วย
อาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคที่มันแบบเก็บสะสมเอาไว้มานาน
แล้วมันเพิ่งจะแสดงอาการอาจจะต้องแบบไปตรวจสุขภาพแล้ว
แบบนี้หมอไก่เคยแนะนำว่าควรจะต้องรีบไปตรวจสุขภาพ
ใช่ระวังที่โรคที่มันแอบซ่อนอยู่ข้างใน
ตอนแรกมันไม่แสดงอาการแต่มันจะอาจจะแสดงอาการในช่วงปีนี้แล้วเนี่ย
แล้วสำหรับการงานล่ะคะ ในเรื่องของการงาน
เวลาที่แบบไปติดต่อเจรจางานเนี่ยอาจจะแบบยากนิดนึง
มีอุปสรรคในเรื่องของคนอาจจะมีคนมาขัดขวาง
ไม่ให้เราเนี่ยสำเร็จง่ายแต่ถ้าสมมุติว่าตั้งใจแล้วเราก็ทำต่อไป
ไม่วางมือก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้เช่นกันค่ะ

สามผู้โชคดีที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

นั่นก็คือพระปิดทองจากวัดบ้านไร่
รางวัลไปเลยนะคะคนละหนึ่งองค์นะคะ
ถือว่าเป็นวัตถุมงคลจากหมอไก่ที่นำมาเป็นของรางวัลให้กับคุณผู้ชมในวันนี้